ไปที่ชัยนาฏหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีเหตุสลดเกิดขึ้น
พี่ชายเนี่ยแทงน้องชายแท้เสียชีวิตคาบ้าน
บอกว่าน้องชายเนี่ยโอ้โหเมานะเมาหนักเหลือเกินนะครับ
บอกว่าชอบดื่มเหล้าแล้วก็ชวนทะเลาะนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ

เป็นบ้านชั้นเดียวยกสูงนะฮะ
บ้านไม้ในพื้นที่หมู่สี่ตะมนต์บางหลวงอำเภอสัมพยาจังหวัดชัยนาธนะครับ
ใต้ถุนบ้านเนี่ยมีผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตอยู่
ชื่อว่านายมณีอายุสี่สิบเจ็ดปีตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โดยอยู่ในลักษณะนั่งแบบคุดคู้อยู่
แล้วก็มือซ้ายเนี่ยกุมบาดแผลที่อยู่ตรงจุดหัวใจเลยนะฮะ

ฟุบแบบนี้นะครับไม่ใส่เสื้อนะฮะ
แต่ว่าเขาก็ตัวงอฟุบลงไปแบบนี้นะครับ
นี่คือมีดนะฮะที่ถูกแทงเข้าไปนะครับ
สภาพศพของนายมณีนะครับถูกแทงตัดคั่วหัวใจหนึ่งแผลนะครับ
แล้วเข้าท้องอีกหนึ่งแผลที่ข้างหลังเนี่ยมีแผลถูกแทงอีกสองแผล

ส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ
เป็นพี่ชายแท้ชื่อว่านายถนอม
อายุห้าสิบสี่ปีนะครับเป็นพี่ชายของผู้ตาย

หลังก่อเหตุแล้วก็นั่งรอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
พร้อมกับมีดเล่มนี้มีดปอกผลไม้ยาวแปดนิ้วที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ

เจ้าหน้าที่มาถึงก็ต้องควบคุมตัวนะครับ
นายถนอมเนี่ยเขาบอกว่า
ตัวเขากับนายมณีน้องชายทะเลาะกันเป็นประจำ

ชอบมาหาเรื่องมาด่าทอมาท้าต่อยกับเขา
อันนี้ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะฮะ
ส่วนเมื่อวานเนี้ยนะวันเกิดเหตุเนี่ย
ถนอมผู้ต้องหาอ้างว่าน้องชายดื่มเหล้าจนเมา

มาถึงก็เปิดเพลงเสียงดังอยู่ใต้ถุนบ้าน

ทำให้น้องชายไม่พอใจก็ทะเลาะกัน
จากนั้นน้องชายเนี่ยเข้ามาชกเขาก่อน
เขาก็เลยเดินไปหยิบมีดปอกผลไม้ที่วางอยู่ในห้องนอนนะฮะ

แล้วก็เอาออกมาแล้วก็แทงใส่น้องชายเขา
น้องชายก็วิ่งหนีออกมามันล้มฟุบอยู่ที่ข้างบ้าน

แต่บาดแผลเนี่ยเขาถูกแทงไปสี่แห่งนะฮะ
ถนอมเนี่ยอ้างว่าทำไปเพราะบันดาลโทษะ
แล้วก็สะสมความโกรธแค้นมานานด้วย
เนื่องจากเคยถูกนายมณีน้องชาย
ข่มขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายแบบนี้
สองปีเนี่ยเจอแบบนี้ตลอดนะครับ
เพราะน้องชายเนี่ยชอบเข้าใจผิด
คิดว่าแม่รักตัวเขามากกว่าตัวน้องชาย
อืม

สี่ห้าที มีดอยู่ในห้องไง

วิ่งไปเอาเพราะมีห้องผมอยู่ตรงนี้ไง

ผมก็ไปขนาดผมไปมือเปล่าผมก็ไป ประจำถึงที่สุดแล้ว ผมผมผมผมส่วนมากผมจะยอมนะผมจะเงียบนะแขวะในกลางคืนผมจะนอนเงียบ บ่อย จนแบบไม่ไหวสะสมบ่อยเราเป็นพี่ด้วย ผมเราอะ
นี่พี่น้องกันแท้นะครับแต่ว่านี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ
คนก่อเหตุนะครับคนตายเขาไม่มีสิทธิ์ชี้แจงแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะครับ
ผู้ต้องหาก็อ้างว่าถูกต่อยก่อนเลยหยิบมีดมาแทงใส่เพราะบันดาลโทษะนะครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่นะครับ
ไปดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับที่จังหวัดชายนาฏนะครับ
บ้านหลังนี้ครับทุกผู้ชมครับบ้านไม้ยกสูงนะฮะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดที่อยู่ ที่ ใต้ถุนบ้านนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับ
แล้วด้านหลังมีบ้านตึกสองชั้นอยู่นะฮะตรงนี้นะครับ
จากข้อมูลเนี่ยทราบว่าแม่ของพี่น้องคู่นี้อาศัยอยู่บ้านหลังใหญ่
อยู่กับลูกสาวของนายมณีผู้ตายลูกสาวยุคสิบสี่
ส่วนสองพี่น้องก็คือนายมณีผู้ตายกับนายถนอมผู้ต้องหาเนี่ย
เขาจะอยู่บ้านหลังเกิดเหตุด้วยกันสองคน ค่ะ
เพื่อนบ้านให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่าตกใจมากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ไม่คาดคิดมาก่อนว่าสองพี่น้องจะถึงขั้นฆ่ากันตายได้
ก่อนวันเกิดเหตุเนี่ยทั้งคู่ก็ดูปกติดีนะ
ไม่ได้มีทีท่าว่าจะทะเลาะกันหรือว่าบาดหมางอะไรกัน
เคยเห็นครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่มีปากเสียงกันเนี่ยก็
คือลักษณะเหมือนกับทะเลาะกันแล้วเสียงดังออกมานอกบ้าน
ซึ่งมันก็นู่นอะ ผ่านมาเกือบปีแล้ว
ก็เถียงกันไปเถียงกันมาอย่างนั้นแหละก็ไม่ได้
ไม่ได้ลงมืออะไรกันนะเขาก็ไม่ได้ลงมือก็เถียงกัน
เถียงกันก็ห้ามเขาก็ห้ามกันก็ต่างคนต่างไป

ไม่ได้มีอะไร ก่อนจะเกิดเหตุอะสักสองสาม
คุณระวีการวันนี้ไปที่วัดโพงามนะครับ

ศพของนายมณีเนี่ยถูกนำมาบำเพ็ญกุศล
ที่นี่นะฮะวันนี้มีพิธีรดน้ำศพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้ ลูกสาวอายุสิบสี่ปีนี่ก็โศกเศร้าเสียใจมาก
เพราะว่าต้องมาเสียคุณพ่อไป ส่วนแม่ของผู้ตายเนี่ยนะครับ
แล้วก็เป็นแม่ของผู้ก่อเหตุด้วย นะแม่ของสองพี่น้องคู่นี้
แม่บอกว่ายอมรับว่าที่ผ่านมาลูกชายทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะมีปากเสียงกันเป็นประจำ
โดยเฉพาะเวลาที่ฝ่ายน้องชายดื่มเหล้าแล้วเมา แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยทะเลาะกันรุนแรง
ถึงขั้นมีเหตุทำร้ายกันแบบนี้
ก็ประจำ ครับ ทะเลาะกันเรื่องอะไรครับส่วนใหญ่
แค่เรื่อง นิดหน่อยเมาพานพะโลไม่มีเรื่องอะไรหรอก เมา อืม
อืมคือคนที่หาเรื่องนี่คือคือจะเป็นคนน้องนี่แหละใช่ไหมครับ
คนก่อเหตุนี่นายถนอมนี่เขาพี่คนโต นายมณีนี่น้องคนเล็ก
เขามีลูกสาวคนกลางคนนึงนี่คือคุณแม่นะฮะคุณแม่ก็อายุเยอะแล้ว
เราได้คุยกับผู้ที่เป็นลูกสาวคนกลางของบ้านนะนะ ค่ะ
เป็นน้องของคนก่อเหตุเป็นพี่ของคนตายอะนะครับเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยอยู่กรุงเทพนะ
แต่ก็ส่งเงินมาให้แม่นะครับแล้วก็ให้หลานด้วย
ก็คือลูกสาวผู้ตายอะนะเพราะว่าจะได้ช่วยดูแลหลานนะครับ
ส่วนพี่น้องคู่นี้นะครับเขาทะเลาะกันบ่อยนะครับ
โดยเฉพาะเวลาฝ่ายน้องชายเนี่ยดื่มเหล้าเมาคนในบ้านก็เตือนตลอดคอยห้ามตลอดนะครับ
แต่ก็ไม่เคยมีใครคาดคิดว่าจะมีเหตุรุนแรงขนาดนี้นะครับ ซึ่งเธอยืนยันว่าพี่น้องสองคนนี้
ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางใจกันถึงขั้นแบบโอ้โหจะเอากันให้ตายนะ ค่ะ
เชื่อว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของฤทธิ์สุรา เมาอะเมื่อคืนนี้นะครับ
คือถ้าถ้าว่าน้องชายเขาไม่ไม่กินเหล้าเมามาก็ไม่มีอะไรอืม
ถ้าว่าเมามาเขาก็จะพานมั่งนู่นนี่นั่นแล้วแบบโวยวายหาเรื่องพี่ชาย
ตลอดถ้าไม่เมาดีดีกันบางทีก็คุยกันดี
แสดงว่าในในสี่พี่น้องเนี่ยคือสองคนนี้จะชอบทะเลาะกัน เพราะว่าอยู่อยู่บ้านด้วยกันไง
ใกล้กันอย่างเงี้ยแล้วบางทีแบบว่า ต่างคนก็ต่างอารมณ์ร้อน นายถนอมฝ่ายพี่ชายก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ฆ่า คนตายโดยเจตนานะครับ แล้วก็ขอใช้สิทธิ์คือไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ค่ะ
เมื่อวานนี้เขาก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับก่อเหตุแล้วก็นั่งรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่บ้านนะฮะ ค่ะ